มาดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ลำปางกันหน่อยนะคะ
ตำรวจภูทรจังหวัดลำปางควบคุมตัวคุณลุงค่ะ
อายุห้าสิบเจ็ดปีล่อลวงหลานสาวนะคะ
อายุหกขวบไปกระทำอนาจารย์และรับสารภาพกับเจ้าหน้าที่
บอกว่าทำแบบนี้ห้าครั้งแล้วนะคะ
ให้เหตุผลว่าเลิกรากับพันรยามาสิบปี
เหงา และเห็นเด็กหน้าตาดีน่ารักน่าเอ็นดูนะคะ
ตำรวจภูทรห้างฉัดได้รับแจ้งจากผู้ปกครองของเด็กหญิงวัยหกขวบนะคะ
เป็นนักเรียนชั้นอนุบาลสองของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอห้างฉัดจังหวัดลำปางค่ะ
โดยบอกว่าเด็กผู้เสียหายถูกลุงของตัวเองอายุห้าสิบเจ็ดปี
ข่มขืนกระทำชำราวเจ้าหน้าที่รับแจ้งแบบนี้
รีบนำกำลังไปตรวจสอบเลยนะคะและไปจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ที่บ้านพัก
โดยผู้ต้องหายืนรอมอบตัว บ้านพักของผู้ต้องหาเนี่ย
อยู่ห่างจากบ้านของผู้เสียหายยี่สิบเมตรเท่านั้นเองเนี่ยที่นั่งอยู่เนี่ย
คนนี้นะคะเสื้อลายดอกส้มเหลืองเขียวเนี่ย
คนนี้เลยค่ะผู้ปกครองของผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
บอกว่าก่อนหน้านี้เด็กบ่นว่าเจ็บบริเวณอวัยวะเพศหลายครั้ง
และบอกว่าเวลาปัสสาวะเนี่ยจะแสบด้วยตอนแรกญาติไม่ได้เอกใจอะไร
คิดว่าเด็กไปล้มมาหรือเปล่าไปเล่นแล้วไปเกิดแผล
ไปเกิดการอักเสบก็เลยซื้อยามาทาให้แต่ระยะหลังหลัง
พบว่ามีเลือดเนี่ยไหลออกมาด้วยนะคะหลังจากนั้นก็เลยต้องเค้นถามเด็ก
เด็กก็สรุปสุดท้ายรับสารภาพนะคะบอกว่าถูกลุงเนี่ย
ล่อลวงไปข่มขืนกระทำชำราว ได้รับข้อมูลแบบนั้นครอบครัวค่ะ
รีบไปแจ้งความให้มาจับกลุ่มตัวลุงคนนี้และก็จับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพักนี้นะคะ
ผู้ต้องหาเขารับสารภาพบอกว่ารู้จักเด็กผู้เสียหายมานานแล้ว
เพราะเป็นญาติห่างกันที่ผ่านมาเด็กเคยมาวิ่งเล่นที่บ้านเป็นประจำเลย
ทำกระทำอนาจารย์เด็กคนนี้มาแล้วห้าครั้งโดยอ้างว่าเด็กเสียหาย
ผู้เสียหายเนี่ยสมยอมเองถอดกางเกงให้ทุกครั้งด้วยนะคะ
เอาฟังเสียงผู้ต้องหาหน่อยค่ะ

และล่วงละเมิดทางเพศมาแล้วห้าครั้งในห้องนอนที่บ้านของตัวเอง
โดยฉวยโอกาสตอนเด็กเข้ามาเล่นที่บ้าน
สาเหตุอ้างว่าเลิกรากับพันรยามาสิบปีและมีความเหงา
และเห็นเด็กหน้าตาดีน่ารักน่าเอ็นดูนะคะ
จากนั้นตำรวจควบคุมตัวไปดำเนินคดี
ส่วนตัวเด็กจะต้องนำตัวไปให้แพทย์ตรวจร่างกาย
และผลก็ออกมาแล้วนะคะซึ่งก็พบว่าอวัยวะเพศฉีกขาด
หลังจากนี้จะได้ประสานสหวิชาชีพร่วมสอบปากคำเด็กและญาติต่อไปค่ะ